ท่านผู้ชมครับ เมื่อ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมามีเหตุคนร้ายใช้ปืนไปจี้ชิงทอง
ได้ทองไปน้ำหนักทองเนี่ยแปดสิบบาทจากร้านทองเยาวราชในห้างที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
คือมูลค่าเป็นเงินก็สองล้านสี่นะฮะคือแต่งกายเนี่ยเป็นลักษณะใส่เสื้อแบบรายเดอร์
ก็คงจะอำพรางนั่นแหละนะครับทำเหมือนเป็นรายเดอร์นี่ฮะแต่ว่ามาจี้ชิงทองนี่ตั้งแต่ยี่สิบตุลาคมนะครับ
จำได้เราก็เล่าข่าวนี้ไป ใช่ก็ยังตั้งข้อสังเกตกันว่าคงจะตบตาผู้คนอะตบตาเจ้าหน้าที่
ให้เจ้าหน้าที่แบบเบนความสนใจไปทางหมู่รายเดอร์ความจริงแล้วไม่ใช่นะฮะ
ล่าสุดตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับเป็นวัยยาวัชกรวัดนะฮะ
ค่ะ ดูแลทรัพย์สินเงินทองการเบิกจ่ายบัญชีให้กับวัด
วัดเขาแก้วที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรชื่อนายดล นามสกุลพาสุขเจริญอายุ
อายุสิบสามปี คือจับได้เนี่ยพร้อมกับของกลางเป็นตั๋วจำนำ
จากร้านทองสิบสามใบ คือสิบสามใบนี้เนี่ย
เป็นทองที่เอาไปจำนำยี่สิบบาทน้ำหนักทองแต่ที่ได้ไปวันนั้นเนี่ย
น้ำหนักทองเนี่ยแปดสิบบาท มีสร้อยคออีกยี่สิบเอ็ดเส้น
น้ำหนักยี่สิบเอ็ดบาทมีพวกแหวนต่างหูสร้อยคอของลูกค้า
อีกประมาณห้าบาทที่เขามาจำนำกับร้านทองที่เกิดเหตุเอาไว้
ทองที่เหลือเดี๋ยวต้องเค้นสอบแล้วสืบสวนต่อไปว่ามันหายไปไหน
ถามว่าแล้วตำรวจไปจับคนนี้ได้ยังไง
ดนพาสุขเจริญอายุสามสิบแปดปีคนนี้เนี่ย คือก่อนหน้านี้เนี่ย
ตอนที่ตำรวจเขาแกะรอยจากกล้องวงจรปิดแล้วเห็นคนร้ายที่ก่อเหตุที่ร้านทองเมื่อยี่สิบตุลาคม
ขี่รถ หนีไปทางแถวแถววัดปากแพรก ด้านหลังวัด
ตรงนั้นเนี่ยจะมีวัดอีกวัดหนึ่งด้วยคือวัดเขาแก้วนะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยเห็นว่าเออมันมีคลองไหลผ่านให้ชุดประดาน้ำเนี่ย
ลองมางมหาของแถวนั้นอ่า
ผู้ชมคุณเขียนมาสอนมีพระอยู่สี่รูป

ตำรวจก็เลยสงสัยว่าโอ้โหนี่ตำรวจมาหาของหลังคลองหลังวัดอย่างเนี้ย

ก็เลยลองไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกอ๋อตำรวจ
พระที่วัดเนี่ยเจ้าอาวงเจ้าวาดเนี่ยเขาไม่ออกมาหรอกสี่รูปอะ

ตำรวจก็เลยไปค้นกุฏิของเจ้าวาดวัด
เจอยาบ้าสิบเมตรอุปกรณ์การเสพ

ก็เลยไปไล่ตรวจสอบบัญชีของวัด
พบว่าตัวเลขบัญชีเนี่ยเงินวัดมันหายเป็นล้าน
ก็เลยไปไล่หาวัยยาวัชกรวัด
พบว่าเอาคือในดนพาสุขเจริญ
ค้นบ้านในดนเจอทองคำฮะ
สรุปสอบไปสอบมานายดนบอกว่า
ผมเอาเงินวัดไปใช้ต้องหาเงินมาคืนวัด
ก็เลยไปจี้ชิงทองโอ้โห
ค่อยไล่ค่อยไล่ค่อยไล่ไปเนอะ
นี่ฮะสาเหตุจากเจ้าวาดกับพระเสพยา

จนสุดท้ายจับคนร้ายได้เพราะเป็นวัยยาวัจกรวัด
ก็ได้ของแถมไปด้วย เรื่องของที่วัด อ๋อ
ที่เจ้าวาดกับพระเนี่ยเสพยา
ชาวบ้านนี่บอกโอ้โหขอบคุณตำรวจจริง